ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะกรณีลูกชายคลั่งคือเสพยาเสพติดจนหลอน
สมองสมองไปหมดเลยค่ะเอามีดออกมาทำร้ายพ่อแม่แล้วก็พี่สาวพ่อเนี่ย
เสียชีวิตเลยส่วนแม่แล้วก็พี่สาวบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจควบคุมตัวไปแล้วชาวบ้านกับญาติญาติร้องขอเลย
อย่าปล่อยตัวมาอีกนะเดี๋ยวกลับมามาก่อเหตุอีก

คนก่อเหตุชื่อวนายเจษฎาอุทาอายุสามสิบหกปีค่ะ
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวนะคะ
พ่อชื่อวนายสุนทรอุทาเสียชีวิต

และนางสาวพรนิพาอุทาพี่สาวบาดเจ็บสาหัส
หลังก่อเหตุตำรวจควบคุมตัวไว้ได้นะคะ

นางสาววนิดาอุทาเป็นหลานของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นน้าติดยาเสพติดมานานแล้วก็เห็นไปบำบัดแหละ

อาการก็เลยกำเริบกำเริบทีไร
อารวาสทุกทีเลยไม่มีใครมายุ่ง
มีเพียงพ่อกับแม่ที่คอยดูแลหาข้าวหาปลาให้กิน
วันเกิดเหตุค่ะนายสุนทรที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อนางสังวานผู้เป็นแม่และพี่สาว
ช่วยกันซ่อมคอกวัวอยู่อยู่ใต้ถุนบ้าน
ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุค่ะคลุ้มคลั่งเดินมาเลยถือมีดมาเลย
มาทำร้ายพี่สาวก่อนพอพ่อเห็นเข้าไปช่วย
แต่ผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงพ่อจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นค่ะพ่อในช่วงที่บาดเจ็บอยู่นะ
เดินไปเอาอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดมายิงใส่ผู้ก่อเหตุ
ได้รับบาดเจ็บ ถามว่าหยุดไหมไม่หยุดค่ะ
คลั่งต่อวิ่งไปใช้มีดแทงแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก
ต่อมาเพื่อนบ้านไปช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
ส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าพ่อเสียชีวิต
แต่ว่าตอนนี้แม่และพี่สาวอาการสาหัสนะคะ
ถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นค่ะ
หลานยังบอกต่ออีกว่าเธอและญาติคนอื่น
ตอนนี้กลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ผู้ก่อเหตุตอนนี้ถูกควบคุมตัวแล้วใช่ไหม
เอาลงโทษไปเลยลงโทษตามกฎหมายไปเลย
อย่าปล่อยตัวออกมาอีกเพราะญาติญาติกลัวจะไม่ปลอดภัย

ญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านค่ะ

แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพห้าคืน
ก่อนประกอบพิธีชาปนกิจวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ